คดีต่อไปคนร้ายก็เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็แสบจริงนะครับ
ไปขโมยของในร้านหมูกระทะไม่พอนะฮะก่อนกลับ

โหดมากคดีนี้ครับครับโหดตรงนี้แหละฮะ
นี่แหละนี่คือคนร้ายเนี่ยที่เข็นรถรถเข็นอยู่เนี่ยนะครับ
กล้องวงจรปิดของร้านที่เกิดเหตุนะครับเป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะครับ
คนร้ายเป็นผู้หญิงวัยรุ่นอยู่นะผมยาวรูปร่างผอมบาง
ครับคนร้ายเนี่ยนะครับนำเหล็กเส้นใส่บนรถเข็นนะครับแล้วก็ลากออกไป
แล้วก็ก่อนออกจากร้านนะคนร้ายยังเดินไปที่หลังร้าน
ไปตรงที่เขาเนี่ยฮะที่แบบเผาถ่านที่จะใส่เตาหมูกระทะ
นั่งลงแล้วก็ถ่ายเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะ
นายภูนศักดิ์ชัยสิริศักดิ์ครับพี่เขาเป็นผู้จัดการร้าน
บอกว่าร้านนี้เนี่ยปิดชั่วคราวมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
เพราะว่ามีมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าของจังหวัดใช่ไหม
แต่ว่าสองวันก่อนเนี่ยพี่เขาเข้ามาเอาเอกสาร
ก็เดินดูความเรียบร้อยไปเจอเอากองอุนจิ
เจอกองอุณจิก็เอกใจเอ๊ะใครแอบเข้ามาแน่
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโป๊เช๊เนี่ยครับ
ทีนี้ผมก็มาแล้วก็มาก็เดินดูรอบร้านดูความเรียบร้อยก็เห็นกองอุจจาระ
กองก็เลยเอ๊ะก็เลย โทรไปบอกเจ้าของร้านนะครับว่ามันต้องมีคนเข้ามาที่ร้านเราแล้วทีนี้ก็ ก็เลยมองดูว่าเห็นกล้องวงจรปิดของที่ร้านนะครับโดนดันแหงขึ้นหมดสี่ตัวเลย

ไล่ดูก็เลยถึงได้รู้ว่าอ้าวมีของหาย
มีมีรถเข็นหายแล้วก็มีเหล็กมีเหล็กหาย
ผู้จัดการยังเล่าอีกบอกว่าของที่คนร้ายขโมยไปเนี่ย
นอกจากเหล็กเส้นแล้วยังมีรถเข็นเตาย่าง
น้ำยาทาเล็บก็เอากางเกงขาสั้นก็เอา
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองราชบุรี
แล้วก็อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้
เพราะเชื่อว่าถ้าจับไม่ได้เดี๋ยวคงไปก่อเหตุอีกแหละ
จะเอาก็เข้าใจแต่ไม่ต้องให้ไว้ก็ได้